คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะ

ขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายลากลากดึงดึงระวังระวัง

เชียร์มวยหรือเปล่าให้คุณผู้ชมไปดูกันนะ
ชาวบ้านเขาเชียร์เขาลุ้นกันแบบนี้
เพราะอะไรมันอยู่ในน้ำ

ปิดตา ปิดตามัน ปิดตามัน

โอ้โหนี่ลุ้นเฉพาะตอนดึงขึ้นมาได้
แต่ก่อนหน้านั้นนะเอาเวียงเวียงเวียง

เพราะว่าคุณผู้ชมบางคนอาจจะนั่งทานข้าวเที่ยง

คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่บางคนชาวบ้านบางคน
ที่มีฝีไม้ลายมือก็พยายามจะนี่จะจับช่วงจังหวะนี้แหละ
เป็นช่วงที่คนข้างบนอดใจไม่ไหว
คุณสืบสกุลและการจับจราเข้ต้องลุ้นกันขนาดนี้

มันสะบัดมันอย่างนี้ จราเข้มันไม่ตื่นตกใจใช่ไหม

กลัวพี่คนจับจะตกใจเสียงชาวบ้านข้างบน
คุณผู้ชมเป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่
แล้วก็ชาวบ้านที่มีฝีมือในการจับจอราเข้เนี่ย
ได้ไปหวานแหจับจอราเข้

มันมานอนผึ่งแดดอยู่ริมตลิ่ง
บางครั้งมันก็ลงไปว่ายน้ำ
คุณผู้ชมเห็นภาพนี้แล้วมันแบบโอ้โหน่ากลัวนะ
บางครั้งมันลงไปว่ายน้ำที่คลองชมประธานแห่งนี้
เป็นคลองชมประธานนครหลวงวังน้อยอำเภอท่าเรือ

บันทึกภาพออกมาได้หลายภาพเลยนะคุณนะ
ตอนอยู่บนตลิ่งความยาวมันน่าจะกว่าเมตร
ตอนอยู่ในน้ำคุณมันไม่กลัวแสงไฟ
มันไม่กลัวคนมันแน่นิ่งอยู่แบบนี้นะครับ
แต่ทีนี้แจ้งเจ้าหน้าที่ประสานประมงจังหวัดให้เข้ามา

ตอนระหว่างรอเจ้าหน้าที่สักประมาณอีกหนึ่งชั่วโมง

ทีนี้พอมันลงน้ำมันแหวกว่ายอยู่ในคลอง

กลัวมันจะดำดิ่งหายลงไปใต้น้ำ

ครอบมันได้แต่ตอนนี้มันดำลงไปเห็นไหม
ทีนี้ก็ต้องรีบดึงแหเลยฮะ
พอดึงแหได้ปรากฏจราเข้มันอยู่ในแห

คนที่เป็นคนอุ้มจราเข้ขึ้นมาจากน้ำกันหน่อยนะฮะ

พี่บอกแบบนี้โอ้โหเสียงคนเชียร์ข้างบนมันตกใจหมดเลย

คือพี่เขาบอกว่าชาวบ้านได้ปรึกษากันว่าจะใช้แหหวานช่วยกันจับเองเลย
เพราะเท่าที่ดูแล้วจราเข้ตัวนี้ไม่น่าจะดุร้ายนะครับ
แล้วมันไม่ค่อยกลัวมันไม่ค่อยมุดน้ำ
แล้วก็ตอนนั้นนะเลยตัดสินใจเลยนะฮะ
หวานลงไปแล้วมันแม่นเป๊ะก็เลยจับขึ้นมาได้นะครับ

ไม่ไม่ยากครับขอให้มีความเข้าใจกับมันครับผม

เข้าใจคือว่าเราต้องรู้ว่ามันจะทำร้ายเรายังไง

มือเปล่าเลยพวกทอดแห่แล้วก็เราก็ต้องรีบช่วยกัน
กลัวกลัวแบบว่าเด็กเล่นน้ำมันเกิดอันตรายกับเด็ก

ตอนนี้ก็รู้สึกโล่งใจ

คุณผู้ชมฮะคือโล่งใจจับได้ตัวหนึ่ง
แต่เมื่อกี้ตอนทิ้งท้ายพี่เขาบอกเห็นว่าเจออีกสองตัว

ดูพอซูมใกล้ขนาดนี้มันน่ากลัว
มันก็น่ากลัวค่ะต้องปิดตามัดปากมันแบบนี้นะ

ใช่ฮะแล้วก็ต้องทำพิธีส่งมอบคุณ

บอกว่าจะมอบจราเข้ตัวนี้ให้ประมงจังหวัดนำไปดูแล

พบเห็นจราเข้อีกสองตัวห่างจากจุดนี้ไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรเนี่ย

ทำให้ชาวบ้านก็ยังหวาดระแวงอยู่กังวลอยู่

หรือจะแค่สองตัวหรือเปล่ามันอาจจะมีตัวอื่นด้วยไหม

โอ้โหทีนี้ก็ต้องลุ้นระทึกกันต่อนะฮะ
แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่มาเร็วหน่อยฮะ
อย่าให้ชาวบ้านเขาหวานแหกันเองแบบนี้อันตราย